คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่จังหวัดตากค่ะกู้ภัยก็ต้องไปช่วยเจ้าดำเป็นสุนัขพันธ์ไทย
คือเจ้าดำเนี่ยมันก็เร่ร่อนอยู่แถวนั้นแหละนะแล้วก็ใกล้ใกล้เนี่ยเขาจัดงานกระถิ่น
ครับแล้วเขาก็เปิดเพลงดังมีเสียงดังไงคะเจ้าดำมันตกใจ
แล้วหนีเข้าไปไปมุดเนี่ยเป็นท่อระบายน้ำแล้วมันแคบมาก
แล้วเจ้าดำค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึงออกไม่ได้
กู้ภัยต้องช่วยกันอยู่นานเลยอะค่ะ

แวนไหวไหม
ดึงคนหรือดึงหมา ดึงคนดึงหมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยค่อยๆใจเย็น ๆช่วยกันไฟส่องไฟลงมาต่ำๆ เจมมาได้เจม โอเค นี่

ต้องช่วยกันดึงขึ้นมาทั้งกู้ภัยทั้งสุนัขที่ติดอยู่นะคะ
คือสุนัขเนี่ยชื่อว่าเจ้าดำพันธุ์ไทย
มันเห่าขอความช่วยเหลือร้องเรียกจนหมดแรง

ตีสามก็คือก็นับเป็นวันนี้ละสิบหกพฤศจิกายนเนาะ
ตลาดนัดชุมชนติดกับวัดวังตะเคียนค่ะ
แต่กว่าจะช่วยได้มันติดอยู่แบบ
ชั่วโมงกว่าได้นะ
ทุกคนคือกุมขมับเลยว่ามันเข้าไปติดในท่อระบายน้ำเก่า
กว้างแค่ฟุตเดียวยาวหกเมตร

เจ้าดำทั้งเห่าทั้งร้องเรียกแบบโอ้โห
จนสุดท้ายคนที่อยู่แถวนั้นเขาพยายามจะช่วยไปแล้วรอบนึงนะคะ
แต่ช่วยไม่ไหวช่วยไม่ได้จริงก็ต้องให้กู้ภัยมา
ทีนี้ค่ะระหว่างที่กำลังช่วยเจ้าดำครับ
มันมีเจ้าน้ำตาลเป็นแม่ของเจ้าดำ

เดินวนไปวนมาด้วยความเป็นห่วงเจ้าดำ
เจ้าดำเป็นลูกค่ะ
ครับคือเจ้าน้ำตาลมีลูกห้าตัวตายไปสี่เหลือเจ้าดำตัวเดียว

คดีมันไม่บาดเจ็บอะไรนะคะก็แค่หมดแรง
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลกับเราค่ะ

บอกว่าจังหวะที่มีการเปิดเพลงงานกระถิ่น
เปิดเพลงดังหน่อยเจ้าดำมันคงตกใจ
มันวิ่งหนีวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ
แล้วไปหลบอยู่ใต้ท่อระบายน้ำชาวบ้านพ
ยามจะช่วยกันแล้วรอบนึงแต่ช่วยแบบไม่

อยู่นานหรือยัง เจอนานแล้ว แล้วเขาเกิดลูกกี่ตัวเนี่ย ห้าตัว นานแล้วค่ะ ใช่ ห้าตัว โดนรถทับมั่งอะไรมั่งเหลือแค่สองตัว สองตัวนี้

สีดำอ๋อ สีดำ แล้วทีนี้มัน
เจอแล้วก็ไม่เจอพี่เขาบอกว่ามันเข้าไปอยู่ในในนั้น

มีคนเห็นเขาก็ช่วยอยู่มีคนแถวนี้เขาก็ได้ช่วย
แต่เขาบอกสุดความสามารถแล้วไม่รู้จะช่วยไงหนูก็เลย

ออกมาได้ก็กินน้ำใหญ่นี่แม่
ทีนี้เรื่องนี้น่ารักมากคุณผู้ชม
เพราะว่าต่อไปนี้เจ้าดำจะไม่ใช่หมาจรจัดอีกต่อไป

เพราะว่าหนูน้อยคนนี้ค่ะเด็กชายอนุภาพ

คือน้องเข้ามาเกาะติดปฏิบัติการของกู้ภัย

สุดท้ายน้องบอกผมเลี้ยงเองครับ
ผมขอเอาไปเลี้ยงเองค่ะพี่

โอ้โหสร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านและทีมกู้ภัยนะคะ
ดีมากฮะแม่ได้สามเดือนแบบอวบไปเลย

โอ้อยู่กัน

เรารักสัตว์เนอะ

บอกว่าก็ช่วยไปดูไอ้หลุมตรงนั้นด้วยนะคะ
ก็กลัวว่าจะมีตัวไหนตัวอื่นตกลงไปอีก